มาดูความคืบหน้ากรณีที่คุณครูท่านหนึ่ง
จังหวัดกำแพงเพชรไปเซ็นค้ำประกันทุนการศึกษา
ให้กับนักเรียนเกือบหกสิบคน
แต่ทีนี้มีนักเรียนบางส่วนไม่ยอมจ่ายทุนคืน
ก็คือทุนกยศทำให้คุณครูถูกยึดทรัพย์ก็คือที่ดินต่างเนี่ยนะคะ
แม้ว่าตอนนี้จะมีบางคนไปปิดบัญชีให้แล้ว
คุณครูก็บอกว่าแต่บางคนยังไม่ได้ติดต่อเข้ามานะ
ใจของคุณครูไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไร
เพราะอยากได้ยินแค่คำขอโทษแค่นี้ครูก็พอใจแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะครูหลังจากที่เดินทางมา
กรมบังคับคดีมาเคลียร์เรื่องนี้
เมื่อวานก็เดินทางกลับกำแพงเพชรแล้วเรียบร้อยนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อยก็คือคุณครูวิพาบานเย็น
ที่ถูกยึดบ้านยึดที่ดินขายท่อตลาด
เพราะว่าไปเซ็นค้ำประกันลูกศิษย์กว่าหกสิบคน
ให้กู้เงินกยศปี๔๑
เดินทางกลับถึงโรงเรียนเรียบร้อยค่ะ
หลังจากไปจัดการเรื่องถูกยึดที่ดินที่กรมบังคับคดีมา
พอมาถึงเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกตอนนี้สบายใจขึ้น
หลังจากที่มีข่าวก็ทำให้ลูกศิษย์หลายคนมาขอปิดบัญชี
แล้วก็โทรมาขอโทษด้วย
ซึ่งไม่คิดโทษหรือโกรธเคืองลูกศิษย์
เพียงแค่อยากให้มาขอโทษก็เพียงพอแล้ว
หลังจากนี้จะต้องแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
ตอนนี้มีสิทธิ์ลูกศิษย์นะคะปิดยอดไปแล้วห้าคน
เหลืออีกตั้ง ยี่สิบสอง คนรวมเป็นเงินประมาณ ห้าแสน บาท
วิพาบอกว่าแม้ตามกระบวนการทางกฎหมาย
จะสามารถฟ้องลูกศิษย์เพื่อเอาเงินส่วนที่จ่ายไปให้กับลูกศิษย์

ฟ้องแล้วเอาคืนมาได้แต่ยืนยันว่าครูก็คือครู
ไม่ฟ้องลูกศิษย์แน่นอน

นี่เป็นครูเนี่ยนะคะหากฟ้องไปก็ไม่ได้ประโยชน์

เพราะที่ดินผืนนั้นมันเป็นมรดกเท่านั้นนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงเพชรวิทยาคม
ก็คือนายสะอิ้งกัญญมูลเป็นเพื่อนของครูวิพาล
บอกว่ารู้จักครูวิพามาสิบปีแล้ว

ตั้งใจทำงานจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อดทนอดกลั้น
ซึ่งก็ได้ให้กำลังใจให้ครูวิพามาโดยตลอด

และหัวใจที่รักสิทธิ์ในวันนี้ก็เลยยอมเซ็นค้ำประกันไป
ถ้าหากเป็นตัวเขาเองก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันก็
ทำให้มีเรื่องมีราวแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมานะคะ